หลังจากที่สารรัฐธรรมนูญนะคะได้วินิจฉัยว่า
ไขไปแล้วนะคะ ก็ยังไม่สอดคล้องกับผลประชามติ
ที่ทำออกมานะคะ วันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยจะ
วิเคราะห์ในเรื่องนี้กันนะคะโดยคุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้
แล้วก็วิเคราะห์เรื่องนี้ให้เข้าใจกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดตามพร้อมกันเลยค่ะ

สวัสดีครับคุณดาวครับสวัสดีคุณกอล์ฟครับ ครับ สวัสดีครับ ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตที่จะมาทางเสียงก่อนนะฮะ

แล้วก็ขอปิดท้ายสุดสัปดาห์ด้วยเรื่องทางการเมือง
เรื่องของร่างรัฐธรรมนูญที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่งคืนคำวินิจฉัย มาให้คณะกรรมการร่างปรับแก้
อย่าว่าแต่เราเราเลยครับคณะกรรมการร่างเองก็ยังสับสนยังมึนๆกันอยู่ว่า
ที่จะมาให้ปรับแก้เนี่ย ความหมายมันคืออะไร
แต่ว่าแน่นอนหลักการก็คือว่าปรับแก้เพื่อให้สอดคล้องกับคำถามพ่วง จากการทำประชามติ
ฉะนั้นขอเอาคำพูดของอาจารย์มีชัย มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ สองสามข้อ
ข้อที่หนึ่ง ผู้เสนอชื่อนายก ผู้เสนอชื่อนายก ต้องเป็นส

บางคนตีความว่าสว.
ควรจะเสนอชื่อนายกได้ อาจารย์มีชัยยืนยันว่าต้องเป็นสสเท่านั้น
เขาทำบัญชีรายชื่อไว้ว่าถ้าเลือกพักเขาคนนั้นคนนี้
บุคคลต่อไปนี้แหละจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ฉะนั้นชื่อมาจากบัญชีของพักการเมืองเท่านั้น

ในรอบแรกเนี่ยสวมีอำนาจที่จะโหวตได้
ตั้งแต่รอบแรกรวมกับสอสอเลย
คือของเก่าที่อาจารย์มีชัยเขียนไว้เนี่ย
รอบแรกเนี่ยสวไม่เกี่ยว
ให้สอสอเขาเลือกกันของเอกกันเองกันก่อน
จนกว่าสอสอเลือกยังไงก็ตกลงกันไม่ได้

นั่นแหละถึงจะเป็นหน้าที่ของสว ในก๊อกหลัง
แต่ว่าอันที่จะแก้ใหม่สุดท้ายเนี่ยก็คือ

ตอนแรก ทีนี้ ถัดมาก็คือว่า ถ้าเลือกจากบัญชีพรรครายชื่อไม่ได้
อย่างที่ว่านี่แหละ ตกลงกันไม่ได้ เสนอคนนั้นก็ไม่ผ่าน
เสนอคนนี้ก็ไม่ถึงครึ่งเสนอคนนั้นก็ไม่ถึงครึ่ง
อ้าวแล้วจะทำยังไง ตรงเนี้ย ย้อนกลับไปหน่อยนะครับ
ของเดิมเนี่ยฟังดีดีนะกรรมการร่างเนี่ย
ให้สอสอเกินครึ่งหนึ่งเข้าชื่อถึงประธานรัฐสภา ว่า
บรรดาสอสอพวกผมเนี่ยเลือกกันเองก็เลือกไม่ได้แล้ว
ฉะนั้นก็ของดเว้นที่จะเอาบุคคลจากบัญชีรายชื่อของพักเนี่ย
เป็นนายกเพราะว่าตกลงกันไม่ได้ ก็จะเปิดทางให้เสนอคนนอกเป็นได้
ไปเลือกกันเอาสวเข้ามาเลือกด้วยแต่ว่าของใหม่เนี่ย
จะปรับให้สสและสวเกินครึ่งหนึ่งของสองสภา
ของดเว้นรายชื่อจากพักการเมืองเลยก็แปลว่าสวเข้ามาเกี่ยวกันตั้งแต่ต้น
อย่างที่บอกเมื่อกี้ แต่ยังไงก็ตามตอนเสนอชื่อคนนอกบัญชีพักการเมืองเนี่ย

สสเท่านั้นนะที่เสนอได้ ไม่ใช่สว ที่ลุกขึ้นมาเสนอชื่อเนี่ย
ต้องเป็นสอสอเท่านั้นไม่ใช่สว แล้วอีกประเด็นสำคัญก็คือว่า
กติกาที่ว่านี้ จะใช้ไปจนถึงห้าปี
แปลว่าในรอบห้าปีเนี่ยจะมีการยุบสภาหรือว่านายกถูกโหวตให้ออกแล้วเลือกนายกใหม่กี่ครั้ง
ในรอบห้าปีก็ให้ใช้กติกานี้ ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียว
ในตอนแรกแล้วก็จบไม่ใช่นะ อ้าวแล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรครับ
ทั้งหมดนี้แปลว่า ใครก็วิเคราะห์ตรงกันหมดว่าเป็นการเปิดช่องให้คนนอก
เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน
ง่ายขึ้นกว่าตอนที่ยังสารรัฐมนูลไม่สั่ง
ให้ปรับแก้ ฉะนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ถามว่าปัจจัยตัวแปรจะอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อยู่ที่สวสองร้อยห้าสิบคนนี่แหละ ว่าจะมีที่มายังไง
เดิมที่เราได้ยินกันมาตลอดก็คือว่า สว สองร้อยห้าสิบคนจะมาจากการสรรหา
แล้วให้คอสชเคาะเอา ว่าใครบ้างจะเป็นรายชื่อสองร้อยห้าสิบคน
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าสวสองร้อยห้าสิบคนมาจากคสช.คสช.จะให้ทำอะไรยังไงก็ ก็เป็นเรื่องที่คสช.จะสั่งการมาเพราะเลือกมากับมือ
แต่ว่าพอไปดูกฎหมายลูกเนี่ย ที่กกตเขาแพลมกันมาเนี่ยกำลังทำอยู่นี่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
คือสองร้อยคนเนี่ยเลือกกันเองจากสิบเก้าสาขาอาชีพ
เลือกกันเองได้แล้วเนี่ย สองร้อยคนอีกห้าสิบคนเนี่ยมาจากคสช.สรรหาหรือแต่งตั้งเอา
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงสวที่เขาสรรหาเขาเลือกกันมาเองสองร้อยคนเนี่ย เขาไม่ได้มาจากคสชนะครับ
ฉะนั้นคงพูดไม่ได้ว่าเขาจะเป็นเครื่องมือต่อ
ท่ออำนาจให้ใคร ประเด็นจึงอยู่ที่ว่า
ที่มาของสวเนี่ย ตกลงจะออกมายังไงแน่
ร่างที่แพร่มๆออกมาจากกกต ที่ว่า ให้ ให้เลือกกันเองในกลุ่ม
บุคคลสาขาอาชีพต่างเนี่ยจะเลือกตรงเลือกไขว้ยังไงก็ว่ากันไปเถอะ
ร่างที่ว่านั้นเนี่ยจะผ่านด่านออกมาใช้ไหม
ถ้าผ่านด่านออกมาใช้ก็แปลว่าสวสองร้อยคน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องมือต่อท่ออำนาจของคอสช.
อันนี้ประเด็นนี้ต้องติดตามครับ
ว่าสุดท้ายขึ้นมาที่มาของสวสองร้อยคน
จริงก็ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบแต่สองร้อยคนที่จะมาจากกรกตเนี่ย
จะผ่านด่านตรงนี้หรือไม่
นี่คือสุดสัปดาห์นี้ที่อยากอธิบายให้ฟังสั้น
ให้เข้าใจว่าตกลงจะเอายังไงกันแน่ครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ
ถ้าสมมุติว่าอาจารย์มีชัยยังคงยืนยันหลักการเดิม
อันนี้ถาม ตรงๆเลยว่าอาจารย์มีชัยทำได้ไหมคะ ฮะ
ตอนนี้เราวิเคราะห์กันว่าอาจารย์มีชัยเนี่ย
คงจะต้องยึดหลักการไว้พอสมควรแล้วล่ะ
เพราะหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าแหมอาจารย์
ไปตามใจเขาจนกระทั่งเสียหลักการเนี่ย
เท่าที่ดูจุดยืนตอนนี้อาจารย์มีชัยค่อนข้างจะมั่นคงขึ้นว่า
ท่านจะเอาตามหลักการที่ได้บอกมาเมื่อกี้นี่แหละครับ ครับ ค่ะ สิบ สิบห้า วันนะคะ

ก็ต้องติดตามว่าสุดท้ายแล้วจะให้สักนิดนึงหรือว่าไม่ให้เลยนะคะ
สำหรับคำ วินิจฉัยนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะครับใช่ครับ